คุณผู้ชมครับตลอดข่าวสัญจรของเราเนี่ยไปทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยแล้วล่าสุดที่ไปก็คือที่จังหวัดสุรินทร์

บรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันเลย

สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรพญานาคอร่อยซ่าสดชื่น
ผ้าเบรกคอมแพคผ้าเบรกคุณภาพที่คุณไว้วางใจ
คอลิจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มผมนุ่มสวยเสกได้ล้างออกง่ายใน สามสิบ วิ
ศูนย์แพทย์เฉพาะทางเที่ยงคืน โรงพยาบาลเจ้าพระยา
บิ๊กโคล่าไซส์บิ๊กแบ่งปันสุดคุ้มกันแบบบิ๊กบิ๊ก
สบู่ราเบนสุขภาพผิวดีด้วยสบู่ราเบนใช้แล้วจะติดใจ
ที่นี่สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
ใหญ่อลังการจริงกับตลอดข่าวสัญจรครั้งที่สาม
กับสองพิธีกรไทยรัฐทีวี คุณชิสาอธิปุญญาโชค
ผู้ประกาศสายหวานจากตลอดข่าว
ควงคู่มาพร้อมกับคุณเรือนขวัญขุนวง
ผู้ประกาศสายเอ็นเตอร์เทนจากบันเทิงไทยรัฐ
และเรื่องนี้ต้องขยาย
เปิดฉากแจกแจกแจกกันที่แรก
เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ณ ตลาดไนท์บาซ่า
พร้อมกิจกรรมและของรางวัลจากผู้สนับสนุนใจดี
บนเวทีอีกมากมาย
ต่อยอดความสุขและความสนุก
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน

ขอบอกเลยว่าบรรยากาศโอ้โห
ม่วนซื่นโฮแซวอีหลีพี่น้อง

จากนั้นไปแจกกันแบบไม่อั้น
แบบจัดหนักจัดเต็มกันต่อ
ในช่วงเย็นณตลาดน้อยรื่นรม
ที่นี่ก็สนุกฮาเฮเฮฮาไม่แพ้กันล่ะครับ

ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน
ณตลาดสดเทศบาลอำเภอประสาท
ไผเป็นไผม่วนขนาดไหน
ไปดูกันครับ

ยังกิจกรรมดียังไม่หมด
เพราะเราสัญจรไปสร้างสิ่งดีเพื่อสังคม

ไปมอบให้แก่โรงพยาบาลจอมพระ
คารวาลสัญจรจากไทยรัฐทีวี
จะไม่หยุดมอบความสุขและความสนุกอยู่เพียงแค่นี้
ครั้งหน้าพี่ป้าน้าอา
ชาวอุดีธานอนเฮ้ยชาวอุดรธานี

เพราะเราจะตลอดไปหาคุณ